มาถึงคดีดังคดีสำคัญที่สังคมจับจ้องกันอยู่
เมื่อช่วงบ่ายมีการแถลงข่าวจากผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ในการไปสืบสวนพยานจำนวนมากเรื่องของคดีหวยสามสิบล้าน
ว่าเป็นของใครระหว่างครูปีชากับหมวดจรูน
แต่ว่าสอบไปสอบมาวันนี้แถลงข่าวดูเหมือนว่า
ตเตอรี่๓๐ล้านบาทนั้นจะเป็นของครูปรีชาที่ทำหล่นเอาไว้จริง
แต่ที่เราบอกว่าจะมีคลิปหลักฐานเด็ดก็ยังไม่เห็น

ถ้าเป็นไปตามที่แถลงวันนี้ก็ต้องไปแจ้งข้อหาหมวดจรูน
เรื่องของยักยอกทรัพย์ด้วยแต่ว่าอันนี้ยังไม่สุดท้าย

หลังจากการประชุมชุดสืบสวนสอบสวนคดียักยอก
ลากินแบ่งรัฐบาลงวดรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาท

ผลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุกผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดระบุนะครับว่า
จากการรวบรวมพยานหลักฐานจากพยานแวดล้อมและบุคคลทั้งสี่สิบปาก
ยืนยันได้ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดดังกล่าวเป็นของครูปรีชาไคร่ครวน
โดยหนึ่งในพยานที่ตำรวจพบคือเป็นผู้ที่อยู่ในตลาดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน
คือคนนี้เขาได้ยินเสียงของบุคคลหนึ่งพูดว่า
สลากได้จึงหันไปมองแล้วพบว่าคนที่พูดเนี่ยคือ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิบูล
ส่วนพยานบุคคลที่ครูปีชาไคร่ครวนนำมาเป็นพยานในคดีนั้นเนี่ย
โดยไม่พบว่าเป็นขบวนการสร้างพยานเท็จ
ตำรวจก็ไปสืบสวนถึงเส้นทางของสลากกินแบ่งชุดดังกล่าว
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียก
ร้อยตำรวจโทจรูลในข้อหายักยอกทรัพย์และรับของโจรด้วยนะครับ ไม่ไม่ใช่ฝั่งไหนคือมันคือพยานเนี่ยเรา ได้จากการสืบสวนมันมีข่าวว่ามีคนพูดอย่างนั้นนี้เราก็พยายามไปสืบหาว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรจนกระทั่งได้พยาน แล้วก็นำมาสอบสวนครับเป็นพยานที่เราตามหาเลยนะฮะตามหาจนเรียกว่า พลิกแผ่นดินเลยจนกระทั่งเจอแล้วก็
และหลังการแถลงคดีหวยอลละเวง สามสิบ ล้านนี้เสร็จสิ้นลงเนี่ยนะคะ
ทางร้อยตำรวจโทจรูลก็ให้สัมภาษณ์ค่ะ

ยืนยันว่าเป็นผู้ซื้อสลากกินแบ่งชุดดังกล่าวจริง
จากตลาดเลสดิตี้บริเวณสารพระพรม
ยืนยันว่ามีพยานหลักฐาน
แต่ที่มาออกสื่อเนี่ยเพื่อขอความเป็นธรรมเท่านั้นเองค่ะ
โดยจะปรึกษาทนายในการนำพยานหลักฐานไปมอบให้กับพนักงานสอบสวน
และจะเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
ส่วนเงินรางวัลที่หนึ่งที่ได้นำมาใช้ไปแล้ว ห้า ล้านบาทเนี่ย
ก็ใช้จ่ายเป็นค่าบ้านและค่ารถค่ะ
ไม่คืนมันจะไม่คืนได้ยังไงแล้วผมเป็นคนซื้อมาแล้วก็ผมถูกผมจะไปคืนเขาทำไมเขาไม่ใช่เจ้าของผมที่เจ้าของ พยานหลักฐานน่ะทนายทนายเขาก็เตรียมไว้แล้วแต่ก็ยังไม่เปิดเผยที่ออกสื่อนั่นมันคือว่าเราไปออกสื่อเพื่อที่จะขอความเป็นธรรมแค่นั้นแต่ว่าพยานหลักฐานของเรามีอยู่แล้ว
นักข่าวของเราก็ตามไปหาคุณครูปีชาด้วย
วันนี้คุณครูปีชาก็ยังสอนหนังสือเหมือนเดิม

แต่ว่าช่วงดังกล่าวมีการเรียนการสอนต้องทำหน้าที่

พร้อมยอมรับว่าตอนนี้สบายใจมากขึ้น

แล้วก็มั่นใจตัวเองว่าเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
ซึ่งการแถลงข่าวของตำรวจในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ
บวนการยุติธรรมที่จะต่อสู้ในชั้นศาล
คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกนานครับในการต่อสู้
ยืนยันเอาศักดิ์ศรีของครูมาเป็นประกันด้วยนะครับ
ต้นของกระบวนการยุติธรรมนะในการแถลงข่าวของ ตำรวจภาคเจ็ดเนี่ยนะฮะ ของทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็ ในช่วงบ่าย จุดเริ่มต้นในการที่จะต้องฟ้องร้องกันต่อไปนั่นก็คือ
เป็นข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานต่างๆที่เรามีนะครับก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่ง พร้อมครับ อืมตรงนี้เราก็พร้อมเหมือนกันที่จะสู้หมดหรือยังครับสำหรับหลักฐานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะให้กับเจ้าหน้าที่หรือยังมีอีกที่จะพร้อมในสู้ในชั้นศาล ตอนนี้เรื่องของหลักฐานคุณครูขอเอาไปแสดงใน
ศาลทุกวัน อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากครูปรีชาทำการสอนเสร็จแล้ว ก็พยายามที่จะฝ่าวงล้อมของของสื่อเนี่ยกลับบ้านพักเลยนะครับ แล้วก็พูดเพียงประโยคสั้นๆ ว่ารอพิสูจน์ความจริง
ซึ่งเราอ่านข้อความหน้าจอที่คุณผู้ชมส่งมา
สักส่วนใหญ่นะก็จะคล้อยเห็นด้วยว่าสลากเป็นของ

ใช่แล้วก็ให้กำลังใจด้วยแปลกมากนะกระแสเป็นอย่างนี้นะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าเราติดตามทั้งสองฝากฝั่งค่ะ
ท่าทีของทางด้านของครูปรีชาไคร่ครวน
หลังจากที่ได้ทราบผลการแถลงการสืบสวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ดในวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็ยังคงทำหน้าที่สอนหนังสือตามปกติอย่างที่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้เห็นไป
เราจะไปติดตามความคืบหน้าบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ของทางด้านของครูปีชากับคุณยุธยาตุ้มมี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเรารายงานสดมาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศสดๆนะครับที่หน้าบ้านของครูปรีชาใคร่ครวญนะครับ
สาเหตุที่ผมมาที่บ้านของครูเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์
ที่ทำให้ผู้สื่อข่าวเองก็สับสนนิดนึงว่าคุณครูหายไปไหน
เพราะว่าก่อนอันนี้คุณครูก็ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องของความรู้สึก
แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือคุณครูเนี่ยต้องเดินไปขึ้นรถกระบะคันหนึ่ง
ที่คุณครูเองก็น่าจะไม่ทราบเหมือนกันว่าจะไปที่ไหนนะครับก็เลยมาตรวจที่บ้านของครูปรากฏว่า
ที่บ้านก็ยืนยันว่าตอนนี้ครูยังไม่ได้เดินทางกลับบ้านนะครับเล่าให้คุณผู้ชมฟังตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับ
ผมเองไปที่โรงเรียนที่คุณครูสอนหนังสือซึ่งคุณครูก็ทำหน้าที่ตามปกติครับ
สอนหนังสือวิชาพุทธศาสนาแล้วก็กลุ่มวิชาสังคมศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยนะครับ
ก็มีนักเรียนมาเรียนปกติทุกคาบเรียนตั้งแต่เช้าแล้วก็บ่าย โดยเฉพาะช่วงบ่ายที่จะมีการแถลงของตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยนะครับ
คุณครูบอกว่าจริงก็อยากจะติดตามเหมือนกันแต่ว่ามีติดสอนทั้งสองคาบเลย
ก็ตอนนั้นคุณครูก็สอนจริงเพราะผมก็อยู่ที่หน้าห้องเรียนนะครับก็พยายามที่จะบอกผลกับคุณครูให้ได้รับทราบเหมือนกันว่าผลเป็นอย่างไรนะครับ
แต่หลังจากที่สอนเสร็จก็คุณครูก็ออกมาพบกับสื่อมวลชนแล้วก็บอกกับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆนะครับ
ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามแล้วก็ บอกว่าตอนนี้รับทราบผลเพียงคร่าวเท่านั้นยังไม่ได้รับทราบเรื่องของรายละเอียด
ก่อนที่จะเดินลงมาด้านล่างแล้วก็เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ
ก็มี ชายคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่นะครับ
นำรถกระบะเข้ามาแล้วก็พาครูเนี่ยออกไปด้านนอกโดยที่ ตอนนั้นพี่สาวของครูก็อยู่เหมือนกัน
สาวก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าไปที่ไหนแต่ตอนนี้ก็เพิ่งจะมารับทราบว่า อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ตรงนั้นสักนิดนึงนะครับเสียงที่คุณครูได้พูดกับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆก่อนที่จะเดินขึ้นรถกระบะไปครับ

ระบวนการของศาล ตอนนี้ก็สบาย มีประเด็นหนึ่ง
ใจขึ้นครับ มีประเด็นหนึ่งที่ทางตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ส่งหลักฐานเรื่องกล้องวงจรปิดอะค่ะที่บอกว่าคุณจรินเก็บ ไปไหนลูก เก็บลอตเตอรี่ได้นะคะ กลับบ้านลูก กลับบ้าน อ๋อ รถยังไม่ได้ไปเอา
นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ตัวผมเองนะครับแล้วก็นักข่าวทุกๆสำนักเองก็สงสัยแล้วก็ต้องไปตามหาว่าเอ๊ะครูไปที่ไหนนะครับ
ซึ่งผมมาที่บ้านเนี่ยนะครับก็สอบถามคุณครูก็ยังไม่ได้กลับมาที่บ้านแล้วก็ได้รับรายงานล่าสุดว่าตอนนี้ครูอยู่ในที่ปลอดภัย
ทีมข่าวเราลองตระเวนออกไปบริเวณโดยรอบเนี่ยนะครับว่ารถกระบะคันนั้นจะไปจอดอยู่ที่ไหนก็ปรากฏว่าไปพบอยู่จอดอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง
ซึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ขับพาครูปรีชาไปแล้วก็บอกว่าคุณครูปรีชาเนี่ยได้ร้องขอให้ตำรวจเนี่ยมาคุ้มกันเพราะว่าเกรงความไม่ปลอดภัย
แม้ว่าผลที่ออกมาตำรวจภูธรภาคเจ็ดจะยืนยันว่าสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบสามสิบล้านบาทนั้นเป็นของครูปรีชาก็ตามแต่ว่ายังไม่ถึงที่ที่สิ้นสุดนะครับ
ซึ่งครูก็บอกว่าน่าจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นในการที่จะต่อสู้ในชั้นศาลต่อไปคุณครูก็ คิดว่าน่าจะต่อสู้ต่อไปแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้พร้อมกับยืนยันด้วยนะครับว่าก็ ยังยืนยันว่าเป็นของตัวเองจริงแล้วก็มั่นใจในการทำงานของตำรวจนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีครับ ค่ะขอบคุณคุณยุทธยาด้วย